ปิดท้ายกีฬาเช้าวันนี้ด้วยเรื่องนี้เลยได้สักทีนะครับสำหรับเจ้าหนูน้อยคนนี้ครับ

ได้ส่งเสื้อทีมชาติอาเจติน่า
พร้อมกับลายเซ็นนะครับไปให้กับเจ้าหนูน้อยคนนี้

เจ้าหนูชาวอัฟกันวัย ห้า ขวบครับที่เคยเป็นข่าวถ้าหากจำกันได้นะครับที่นำถุงพลาสติกสีฟ้าขาวที่เขียนชื่อเมสซี่พร้อมกับเบอร์สิบมาแปะด้านหลังสวมใส่
จนถูกทวิตและโด่งดังไปทั่วโลกโซเชียลนะครับ
โดยเจ้าหนูมูตาซ่านะครับก็กล่าวหลังจากได้รับเสื้อว่า

และเสื้อตัวนี้ก็มีข้อความว่าเมสซี่ก็รักหนูเหมือนกันแหม
น่ารักแบบนี้มาปิดท้ายกันครับ